วัยรุ่นอกหักอยู่ไหนส่งเสียงเต็มที่หน่อยครับผม พิเศษสำหรับวัย
รุ่นนะครับยังครบทุกท่านเลยก็แล้วกันนะฮะในช่วงนี้ครับ มองตา
คนต่างก็รักต่างบอกว่าไม่มีใครก็ต่างคนต่างตั้งใจ
แต่ต่างคนต่างมันลองต่างบอกต่างแพ้
Bad boy อยู่ซื่อๆใจ
พอเบรกแรกเราเล่นเสร็จปุ๊บก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรครับ พอเราพักเบรกก็เริ่มเบรกสอง
แล้วก็เล่นไปสักพักนึงแล้วก็ลงเพลงช้า พอร้องเพลงช้าได้
นิดนึงเขาก็ตามคลิปเลยครับเขาก็ขึ้นมาเฉยๆเลยโดย
ไม่มีการติดต่อหรืออะไรมาจากผมเลยครับ ไม่ได้ขออนุญาตอะไรเลย ค่ะ
เลย อืม ครับและทางรัฐก็ไม่ได้รู้เห็นด้วยครับ เขาก็ นึกว่าแต่อ่า อืม
รับเชิญมาเงี้ยครับหรือว่าจะขออนุญาตจากทางวงแล้ว
นะครับ เพราะว่าปกติเขาก็ไม่ให้ขึ้นอยู่แล้วครับ
จากทางร้านทำไม่ถูกเลยครับน้องน้องบอกว่าเอ่อ
ช็อกครับสตันไปเลยครับแบบว่าไม่เคยเจอครับ
ไปเล่นที่ไหนก็ไม่เคยเจอตอนเป็นร้านเหล้าใหญ่
ก็ไม่เคยเจอครับมาแย่งไมค์ก่อนแล้วก็ร้องเพลง
จบไปเพลงหนึ่งครับ ผมก็ให้ให้ทีมงานเล่นเล่นตามน้ำไปเลย
เล่นเพื่อให้มันจบๆไปครับแต่พอเล่นเสร็จปุ๊บ
เขาไม่ลงครับคณะ เขาก็ไป เพื่อนเขาก็เห็นเห็นเพื่อนเขาตะโกนบอก
เอาอีกเพลงนึงอะไรประมาณเนี้ยครับ เขาก็ไปเอาเบสจากน้อง ค่ะ
มือเบสมาเล่นอีกครับแล้วก็จะเล่นเพลงที่เขาจะเล่นนะครับ
แล้วก็เล่นต้องเล่นไปอีกเพลงหนึ่งครับ ก็ดื่มมาอยู่นะครับ
ก็ตอนนั้นก็ประมาณห้าทุ่มครึ่งแล้วครับเขาดื่มตั้งแต่หัวค่ำมาเลย
เงี้ยครับ ครับ น่าจะดื่มมาเยอะพอ อืม อ๋อก็เลยคิดว่าเขา
สมควร เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม อย่าไปทำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ครับผม เพราะว่าถ้าเกิดอยาก
อยากเล่นด้วยหรืออยากร่วมแจมด้วยอย่างเงี้ยก็ขอให้ติดต่อ
ติดต่อเรามาดีๆดีกว่าครับ จะได้จัดสคริปต์ให้เล่นหรือ
เพลงที่เราจะจะเล่นอะไรประมาณนี้ครับจะได้เตรียมการไว้ให้ ดีกว่าครับ
ติดต่อกับน้องนักร้องหรือหัวหน้าวงดนตรีก็ได้ครับ
หรือติดต่อจากเจ้าของร้านก็ได้ครับ ถ้าอยากร่วมสนุก ดีกว่าอืม อืม
ขึ้นมาแบบนี้แบบช็อกเลยครับทำอะไรไม่ถูก
คนในร้านลูกค้านั่งในร้านก็งงกันอยู่ครับ